อีกหนึ่งเรื่องต้องมาเตือนกันให้ระวังกันกับเรื่องของการขับรถ
เลนสวนกันแบบนี้จะแซงดูให้ดีก่อน
รถเขาสวนมาไหมระยะห่างมันเพียงพอไหมแสงแล้วจะพ้นไหม
ถ้าไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ
เนี่ยถ้าคันนี้เขาหลบไม่ทันเนี่ยนะค่ะเต็มเต็มนี่นี่นี่
โอ้โหมายังไงก็ไม่ทราบฉลับมาฝั่งนี้ครับ
คนในรถร้องกันเสียงหลงเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะตอนบ่ายสองโมง
บริเวณใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไข้นุ่น
อำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกรสินครับ
ผู้เสียหายคนขับรถคือนายทวีรุ่งไทยส่งอายุห้าสิบห้าปี
ก็เป็นชาวตำบลครองนาราที่จันทบุรีครับ
รถฟอร์จูเนอร์ไปจากจันทบุรีมุ่งหน้าไปมุกดาหาร
ในรถยังมีหกคนด้วยกันนะฮะมีเด็กอายุสองขวบ
มีผู้สูงอายุนั่งมาด้วยเต็มไปหมดนะฮะ
พอถึงจุดนี้ครับอย่างที่เห็นในภาพกระบะ
ฟอร์ดสีส้มคันนี้ทะเบียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มายังไง
ก็ไม่รู้กินมาเนี่ยเลนเนี้ยครับนะฮะมาชนเฉียวไปครับ
เขาก็หักหลบเกือบไม่ทันแต่ไปโดนรถจักรยานยนต์อีกคัน
ซึ่งวิ่งมาทางซ้ายสิครับนะฮะเขาก็หักหลบแล้วก็ไปเฉียวกับรถจักรยานยนต์
นะแล้วก็มีรถเสียหายอีกสองคันหนึ่งในนั้นเป็นรถเก๋งสีขาวครับในรถเก๋งคันนั้นซึ่งอยู่หลังฟอร์จูเนอร์คันที่บันทึกภาพไว้ได้เนี่ยนะฮะ นี่ฮะคือต้องบอกว่ารถเก๋งคันนั้นนะนะเขาเป็นคู่สามีภรรยาเพิ่งจะแต่งงานกันวันนั้นหน้าตายังไม่ได้ล้างเลยฮะค่ะ
กำลังจะขับรถไป ก็โดนชนไปครับแล้วก็มีรถมาสด้าอีกคันหนึ่งก็โดนชนไปด้วย
นะฮะนายทวีผู้เสียหายคันที่บันทึกภาพเนี่ยนะไปแจ้งความที่สภ.ในพื้นที่ก่อนนะครับ
แล้วก็อยากจะให้สื่อมวลชนเองหรือว่าคนที่พบเห็นเหตุการณ์เนี่ย
ติดตามรถคันที่ต้นเรื่องกระบะคันนี้มารับผิดชอบ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเขาขับไปเลยนะ เขาขับไปเลยครับ เออนะฮะ ค่ะ เอาไปเลยเหรอ
อันนี้มันคือความประมาทนะฮะฝากไว้อาจทำให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นก็ได้
เหตุการณ์นี้โชคดีรถอาจจะเสียหายบ้างแต่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
แต่คนขับกระบะไม่รับผิดชอบตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะครับ
ถ้าดูข่าวแล้วก็มารับผิดชอบความเสียหายด้วยนะคะ